คุณผู้ชมครับวันนี้มีการประชุมครม.นัดพิเศษแล้วครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมเพราะเป็นขั้นตอนอยู่แล้วหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมีการออกประกาศในสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครก็ต้องมีการแจ้งให้กับที่ประชุมครม.ได้รับทราบ
แล้วก็ต้องได้รับความเห็นชอบภายในสามวันนะฮะ
เช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาลด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย
ก่อนที่จะขึ้นห้องทำงานทันทีนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
เดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะครับ
ทั้งนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางออกจากบ้านพัก
ในกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
หมายเลขทะเบียน สี่กไก่ต่อเต่าสองเก้า กรุงเทพมนคร
แล้วก็มีหน่วยรักษาความปลอดภัยคุ้มกัน
แล้วก็มีรถนำขบวนตามปกตินะครับ
ทีนี้นายกรัฐมนตรีมีสีหน้าเรียบเฉย
ขึ้นห้องทำงานทันทีไม่ได้สัมภาษณ์อะไรมากนัก
แต่ทีนี้ครับนักข่าวก็ไปเกาะติด รัฐมนตรีท่านอื่น
โดยเฉพาะรองนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในการที่เป็นแก่นำของแต่ละพรรค พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูลบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมครม.นัดพิเศษนี้นะครับบอกว่าจะเป็นการหาบรือถึงสถานการณ์ทางการเมือง
หลังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อหาทางในการรับ และก็การแก้ไขปัญหา
ซึ่งนายอนุทินบอกแบบนี้บอกว่าการแก้ไขปัญหาขณะนี้
รัฐสภาจะเป็นทางออกได้หรือไม่นี่คำถามที่สื่อมวลชนถาม
ระบบรัฐสภาจะแก้ไขปัญหาที่ตอนนี้ประเทศไทยเผชิญได้อยู่หรือไม่
ตอนนี้ให้ดึงมาอยู่ในระบบนี้นะฮะ
นายอนุทินบอกว่า จริงแล้วทุกคนเป็นทางออกได้
ช่วยกันถอยคนละก้าวลดอารมณ์หันมาคุยกัน
แต่ว่าตอนนี้อารมณ์แรงคุยกันคงไม่รู้เรื่อง
ต้องรอจังหวะดีนะครับ
ส่วนมีคำถามว่าและพรรคภูมิใจไทยจุดยืนของพรรคจะเป็นอย่างไร

นายอนุทินบอกว่าเป็นเจตนาบรมที่ชัดเจนในการก่อตั้งพักอยู่แล้ว
ในเรื่องของการปกป้องสถาบันแล้วก็ต้องทำเพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
แล้วก็ถูกถามเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติ
คุณอนุทินเสียงสูงเลยนะบอกไม่มีหรอกนะฮะ
รัฐบาลแห่งชาติไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย
และถ้าจะตั้งต้องมีเหตุมีผลต้องตรวจสอบและถ่วงดุล
รัฐบาลแห่งชาติมีไม่ได้
ส่วนคำถามที่ว่าพลเอกประวิทธิ์
เรียกหัวหน้าพักร่วมรัฐบาลคุยเรื่องนี้หรือเปล่า
นายอนุทินบอกว่าไม่ได้เรียกผม

นี่คือคำตอบของในส่วนพรรคภูมิใจไทยนะครับ

ทีมข่าวถามคุณจุลินลักษณะวิสิทธ
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ได้พูดถึงข้อเรียกร้องของพักร่วมฝ่ายค้าน
เรียกร้องไปยังพักประชาธิปัตย์และพักร่วมรัฐบาล

ในการให้มีการเปิดประชุมสภา

หาบรือทางออกของการชุมนุม
โดยนายจุรินบอกว่าจุดยืนของประชาธิปัตย์
คือยังไม่ได้พิจารณาเรื่องของการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันนี้
แต่ขั้นตอนมันต้องมีมันต้องมีเสียงหนึ่งในสาม

คือสภาพผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภา
ซึ่งตามข้อเท็จจริงแล้วสภาผู้แทนราษฎร

ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้คือเดือนพฤศจิกายน

นั่นสิ ในการแก้ปัญหาเร่งด่วนตอนนี้นะครับ ส่วนลักษณะการชุมนุม
ขอให้ไปใช้โควิดโมเดลดีกว่าในการที่เราทุกคน
จะต้องช่วยกันในการป้องกันโรคระบาดและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อีกคำถามสำคัญที่นักข่าวไม่ถามไม่ได้เลย
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
นายจุรินบอกว่าไม่เคยได้ยินกระแสข่าวการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติในขณะนี้
อีกทั้งรัฐบาลแห่งชาติในต่างประเทศถ้าจะมีได้
ต้องมีในสถานการณ์สงครามในภาวะไม่ปกติ
สภาวะปกติที่บ้านเมืองไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้
แต่ปัจจุบันไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
ซึ่งขณะนี้ระบบรัฐสภายังสามารถเดินหน้าต่อไปได้
คุณจุรินบอกว่ายังไม่ถึงทางตัน ยังไม่ถึงทางตัน
ยังสามารถใช้ระบบรัฐสภาไปได้ต่อ
นี่คือการให้สัมภาษณ์ของสองบุคคลสำคัญ
ของสองพรรคนะฮะภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ